ก็มาเยือนถิ่นที่ไปถ่ายละครมานะครับ

ใช่ครับวันนี้ก็มาเจอแฟนๆสาวๆนะครับ
ที่เหมือนกับใส่ชุดไทยมาร่วมงานถ่ายรูปกัน
ก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้ใส่ชุดในละครจริงเลย

ก็รู้สึกแปลกนิดนึง

ก็ต้องมีทีมงานมาช่วยแต่งตัวให้อะไรอย่างนี้ฮะ
เพราะว่าให้มันสมกับที่มาอายุทยาหน่อยครับ
จริงชอบตัวเองในลุคชุดแบบนี้ไหมคะ
จริงแล้วผมไม่ชอบเล่นละครแนวนี้เลยนะครับ

ผมรู้สึกว่าผมเขินไม่ค่อยชอบ
แต่ว่าพอมันเล่นไปนานปีครึ่งเนี่ย
เราก็รู้สึกว่าเราก็อินกับชุดเหมือนกัน
แล้วคือเวลาแต่งแล้วรู้สึกว่าเป็นพี่หมื่นอะไรอย่างนี้
มันก็ชินแล้วล่ะ
แต่แฟนก็ชอบพี่โป๊ปในชุดแบบนี้ในลุคแบบนี้นะ

เขาก็คงจะมันเป็นอะไรที่แปลกนะครับ
เพราะว่าละครแนวนี้ค่อนข้างจะหายไปนานนะฮะ
พอกลับมาอีกทีก็คนก็อาจจะรู้สึกว่าเออ

เราก็แบบไม่เอาอะครับอายเขินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาไม่เป็นไรใส่ชุดธรรมดาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย

รู้สึกไม่เขินแล้วเพราะว่าคนเขาถ่ายทั่วประเทศเลย
เวลาเห็นคนไทยใส่ชุดไทยมากขึ้นเนี่ยพี่โป๊ปเองเรา
ดีใจครับดีใจเพราะว่ามันมันสื่อถึงละครของช่องสาม
แล้วก็ละครของบอร์ดคลาสด้วยที่ว่า
ทำให้คนหันมาสนใจความเป็นไทยมากขึ้นนะฮะ
และอย่างที่สองก็คือว่าดีใจที่ชุดประจำชาติสมัยก่อนของเรา
ก็คือทำให้คนนึกถึงแล้วก็คนไทยกลับมาใส่โดยไม่เขินอย่างที่
ท่านนายกบอกเนี่ยก็ภูมิใจครับภูมิใจ นะฮะ ครับ เองก็พูดในรายการ หน้าประเทศไทย ว่าแบบว่าสนับสนุนละครเรื่องนี้ อ๋อจ
จริงผมว่าท่านนายกก็คงไม่ได้สนับสนุนหรอกนะฮะ
ไม่ได้สนับสนุนละครหรอกอาจจะพูดในแง่ของว่า
ละครเรื่องนี้ทำให้ กระแสความนิยมความรักชาติไทยมันดีขึ้น
แล้วก็มีหลายกระทู้เหมือนกันพูดว่า
จริงละครเรื่องนี้เหมือนกับทำให้คนไทยมีความสุขขึ้นอะไรอย่างนี้
เพราะว่า อ่านแล้วมันก็ยิ้มนะเพราะว่าเหมือนกับว่าคนได้มาดูทีวีหน้า
คือบางคนแชร์ดูเป็นกลุ่มเลยดูแบบทั้งครอบครัวเลยอย่างนี้ฮะ
ลุงป้านะอาปู่ย่าตายายนั่งดูแล้วก็แชร์รูปกันอย่างนี้
มันเป็นความสุขที่แบบเราอยากให้วัยเด็กแบบนี้เรากลับมา
เพราะเดี๋ยวนี้ผมก็แทบจะไม่ค่อยดูละครกับที่บ้านแบบนี้
แต่พอเห็นแบบนี้แล้วมันนึกถึงตอนเด็กที่แบบนั่งดูพ่อแม่ลูกกันอะไร
อย่างมันดังไปต่าง ไปต่างประเทศ

ดีเลยครับขอให้รัฐบาลสนับสนุนกันนะครับผม

ไม่เฉพาะละครของเราแต่ว่าอยากให้ค่ายอื่นก็
ผลิตออกมาแข่งกันมันจะได้มันจะได้แข่งกันในเรื่องของความละครที่มีคุณภาพอะไรอย่างนี้

อย่างนั้นไปงานฮ่องกงฟิล์มมา
ฮะครับอันนี้ไม่รู้เลย
อ๋อ ไปเปิดตลาดที่เอเชีย
โอ้ดีเลยครับผมว่ามันก็เป็นก้าวแรกที่จะทำให้เราแบบ
โกอินเตอร์นะช่องสามเพราะช่องสามไม่ค่อยได้ขายไปต่างประเทศเท่าไหร่

อย่างถ้าแบบทางรัฐเองขอแบบร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อือฮึ

ก็เห็นว่าจะไปพบ นายกอยู่เหมือนกันฮะ
เรื่องนี้ครับก็เตรียมจะไปเห็นนายกก็พูดอยู่ครับ
เตรียมจะพูดกับ เออก็
ก็ไม่มีอะไรหรอกครับในฐานะนักแสดงคนวงการบันเทิงก็
ถ้ารัฐบาลสนับสนุนเหมือนเกาหลีเนี่ย
เราจะไปได้ดีกว่านี้เยอะครับผม
ละครเราจะเป็นเกาหลีเขาดังเพราะว่าละครจริงๆนะ อ่าฮะ
จริงแล้วถ้าเรา โอ้ไม่ทราบเหมือนกันว่าเราจะเป็นเรื่องแรกไหม
จริงแล้วเรื่องอื่นก็ไปดังในจีนเยอะนะครับ

เขาอาจจะชอบพี่หมื่นมั้งไม่รู้เหมือนกัน ล้อเล่นล้อเล่น
เขาก็คงจะแบบว่าละครมันอาจจะแปลกใหม่สำหรับเขามั้ง
พอใส่ชุดไทยแล้วด้วยเรื่องนางเอก
ตัวนางเอกก็น่ารักส่วนใหญ่จะได้ยินว่า
เขาจะชอบแม่ตัวแม่การะเกดที่เป็นในปัจจุบันแล้วย้อนมาในอดีตอย่างนี้

แต่เราเองก็คือเหมือนแบบความเป็นไทยเข้าสู้พี่โป๊ปก็หน้าไทยๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมก็ น่าจะทุกอย่างมันลงตัวครับองค์ประกอบของภาพ
ด้วยลุคของแต่ละคนก็มีไอ้จ้อยหลุดมาขาวอยู่คนเดียวแหละ
นอกนั้นเขาก็คือเข้มหมดก็คือโดยรวมของภาพแล้วมันดูเป็นคนโบราณหมดอะ
ในยุคนั้นนะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้คนเขาต่างชาติเขาดูแล้วรู้สึก
เออประเทศไทยเป็นอย่างนี้เหรอเนื้อเรื่องสนุกแบบนี้เหรอ
คือเอาไปแปลหลายภาษามากที่ผมรู้มานะฮะก็ดีใจ

ก็ถ้าทางช่องกับทางบอร์ดแคสก็ยังเห็นว่าบทยังเหมาะสมกับผมอยู่อย่างเงี้ยก็ก็มีสิทธิ์จะได้เล่นนะครับ
แต่ผมไม่รู้เรื่องนะครับว่าเขาจะทำต่อไหมหรืออะไร

ไม่น่าจะเพิ่มนะครับไม่น่าจะเพิ่มครับอันนี้ไม่รู้จริงว่ายังไงครับ
แต่ยังไม่ได้มีการเรียกไปถ่ายอะไร ไม่มีครับไม่มีเรียกไปถ่ายเพิ่มฮะไม่มีฮะอืม อย่างงานพี่โป๊ปตอนนี้ก็คือทุกวันเลยใช่ไหมคะ week ที่ผ่านมา จน week นี้ด้วยหรือเปล่าคะ ทุกวันเลยครับผม ก็งานทุก
วันนะครับจนถึงเดือนหน้านะครับ แต่ว่าไม่ใช่งานอีเวนต์อย่างเดียวนะครับ
ก็มีงานของช่องสามด้วย งานที่จะต้องไปช่วยเหลือ งานนั้นงานนี้ด้วยครับ ก็คือไม่ได้ว่าหมาย
ถึงอีเวนต์อย่างเดียว ยังได้อยู่ไหมคะ แบบว่าเราสอนเด็กอย่างเงี้ยพวกศิลปะเรายังมีแบบ อือฮึ ผม

แต่ผมก็หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะกลับ
ไปทำเหมือนเดิม โอ้นานแล้วนานแล้วประมาณตั้งแต่เข้าช่องสามมาเนี่ย
ตั้งแต่ดอกส้มสีทองมาก็ตั้งแต่ดอกส้มสีทองมาก็ไม่ได้ไปเลยประมาณจะ เจ็ด
เจ็ดปีแล้วแต่ว่าความที่อยากจะทำอย่างนั้นยังมีอยู่
โอเคกับวงการบันเทิงแล้วอย่างเงี้ยฮะ รู้สึกว่าเออควรจะพักบ้างแล้ว
เงี้ยก็อาจจะหาเวลาไปทำการกุศลเหมือนเดิม อย่างงานตอนนี้คือได้อยู่ใช่ไหมคะทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะสภาพ ได้อยู่เพราะว่าเราไม่ถ่ายละครไงช่วงนี้ผม
บ้าง งานอีเวนต์บ้างนะครับแล้วก็มีเรื่องบ้าน

ก็เลยแบบเต็มทุกวันเลยครับ

ผมว่าก็เขาก็อยากถ่ายรูปแหละ

ก็ขอบคุณนะครับที่ไม่ได้ทำอะไรรุนแรง
ก็คือเขาก็แค่จับมือแล้วก็ยิ้ม
ผมก็เข้าใจเขาแหละครับว่าเขาก็คงอยากเห็นใกล้ชิดอะไรอย่างนี้

เขาก็แฟนคลับหรือคนประชาชนที่เขามาในห้างหรือมา

ก็แค่แบบอาจจะต้องทางสถานที่จัดงาน
ก็อาจจะต้องแบบมีการป้องกันให้เรานิดนึง

เพราะว่า ได้จ้า
ฮะ

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

ก่อนแล้วกัน
โปรดติดตามต่อไป
ตรง
ของใคร
โปรดติดตามต่อไป

พอลงวีโอบ่อยๆอะ sub มันโตเยอะไหมคะ

โปรดติดตามต่อไป
ค่ะ
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป
โปรดติดตามต่อไป

โปรดติดตามต่อไป

รบกวนนิดนึงนะคะมันจะทำงานกันลำบากขอไม่ยืนนะคะขอให้ลงไปนั่งค่ะ
หลังจากนี้เราได้

นั่งลงนะครับ

ครับ ขอเสียง

เป็นไงฮะอยุธยาร้อนไหมพี่โป๊ ก็เริ่มร้อนแล้ว

วนนิดนึง

ขอเรียนเชิญ คุณสุภาวัน
ราชูนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท
มารีนาอินเตอร์เนชั่นแนลจำ
ก็มีสามีมา เข้ามามีสามีมา ครับผม คุณเกม อ๋อ
คือวันนี้เรามีของของพิเศษมาให้คุณอีฟด้วยนะครับผม

คือว่าพีชจะเล่นเกมเลยนะคะ เกมก็คือทุกท่านอเจ้าทั้งหลายที่ถ่ายรูปนะคะ กับวัน
โป๊ะมาก

คือว่ามีคนสาวๆส่งมาเยอะมากนะครับ
ก็พยายามเลือกรูปที่รู้สึกว่าผมชอบเองส่วนตัวนะฮะ ไม่ไม่ดัง

เห็นไหมบอกแล้ว ฉันเห็นจริง พญานาค

ถามว่า
เปิดพัดลมได้ไหม
ชื่อผมในละครแล้วกันชื่อ คุณไม่หมื่นปากสั่นไปหมด ใส่ด้วย อย่าทำของเขาค่ะ

โชเกอร์ค่ะขออนุญาต ผมหน่อยไหมการะเกด เดี๋ยวถ่ายรูปคู่นะครับ เดี๋ยว
ใจเย็นๆนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
แม่อย่าเพิ่งตอบลูกค้าค่ะ แม่อย่าเพิ่ง